ใช่ค่ะก่อนการเลือกตั้งก็คือคืนวันเสาร์นั่นเองค่ะ
คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เนี่ยนะลูกสาวมาร้องขอความเป็นธรรมกับสื่อ

บอกว่าพ่อของเธอไปเตือน
ไปเตือนว่าอย่าดื่มเหล้าในคืนหมาหอน
ใช่ฮะ แล้วปรากฏว่าเนี่ยกลุ่มชายฉกรรจ์กลุ่มนี้ไม่พอใจ

คือกลุ่มชายชะกันกลุ่มนี้ไปขอคุณยายเห็นไหมคุณยายเนี่ยจะเป็นเจ้าของร้านขายของชำ
บอกว่าขอซื้อเหล้าหน่อยคุณยายไม่ขายให้
และผู้ใหญ่บ้านที่กำลังถูกซัดอยู่
ก็เลยมาตักมาเตือนบอกคืนนี้อย่าซื้อเหล้าอย่ากินอะไรมันผิด
ผิดข้อกำหนดของกรกตเขา
เขาห้ามนะฮะในคืนก่อนหาเสียงนะฮะก่อนเลือกตั้งเนี่ยนะฮะปรากฏถูกยำคุณ
ใช่ค่ะและอาการตอนนี้ผู้ใหญ่บ้านก็ถือว่าสาหัสเหมือนกัน
ลูกสาวเขาก็เลยเอาคลิปนี้ค่ะมาร้องขอความเป็นธรรมกับสื่อมวลชน
ลูกสาวเนี่ยคือนางสาวปาริชัดมีใหม่เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ ยี่สิบสาม
ที่อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นค่ำเมื่อวันเสาร์
ชายชะกันสี่ห้าคนที่มารุมทำร้ายผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่พานุมาตรมีใหม่เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ยี่สิบสาม
แล้วเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ร้านขายของชำริมถนนตาคลีหัวหวาย
เพราะว่าผู้ใหญ่เข้าไปเตือนก็ว่าอย่าดื่มเหล้านะ
เขาห้ามขายสุราหกโมงเย็นของวันเสาร์
แล้วกฎหมายเขาห้ามซื้อขายนะวันรุ่งขึ้นเดี๋ยวจะเลือกตั้งแล้ว
กลุ่มพวกนี้เขาไม่พอใจตามผู้ใหญ่มาค่ะแล้วก็ไปรุมทำร้าย
ทีนี้ค่ะลูกสาวก็เลยพาพ่อส่งโรงพยาบาล
แล้วลูกสาวก็ไม่ยอมนะเอาคลิปนี้ไปแจ้งความ
ที่สพอำเภอตาคลีกลุ่มคู่กรณีทั้งชายหญิงอะ

คู่กรณีมาเป็นกลุ่มมาดักรออยู่ที่โรงพักด้วย
ท้าทายบอกมาแจ้งความเหรอพวกเราก็ไม่ยอมเหมือนกัน

จริงข้อความในเฟซบุ๊กไม่ได้มีคำหยาบอะไรเลยนะ

เพราะว่าเขาไปโพสต์บอกว่าสวัสดีครับผู้ใหญ่หมู่ยี่สิบสาม
รีบมานะครับรออยู่ถ้าท่านบริสุทธิ์ใจจริง
เนี่ยค่ะทีนี้อาการบาดเจ็บของผู้ใหญ่
เมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็นยังปิดตาอยู่ใช่ไหม
คือใบหน้าได้รับบาดเจ็บ
ตาด้านซ้ายหนกแก้มได้รับบาดเจ็บ
ตามเนื้อตามตัวค่ะก็น่วมไปเหมือนกัน
ตัวลูกสาวบอกว่าตอนที่พ่อโดนรุมทำร้ายนะ
โอ้โหเธอก็พยายามจะไปช่วยพ่อเหมือนกัน
แต่ถูกกลุ่มชายชะกันเหล่านี้ผลักกระเด็นจนล้มกลิ้งเลย
แล้วก็ตัวลูกสาวบอกว่าพวกมันผลักหนูแบบไม่ปรานีเลยเหมือนกัน
แล้วก็พวกมันก็ไปนัวไปชุลมุนอยู่กับพ่อหนู
พ่อล้มกองไปกับพื้นต่อหน้าต่อตาเลยนะครับ
หลังก่อเหตุแล้วกลุ่มชายชะกันก็รีบหลบหนีไป
แล้วก็มาเจอมาเจอกันอีกทีก็คือที่โรงพักเนี่ยตอนที่หนูมาแจ้งความนะฮะ
คิดดูขนาดผู้ใหญ่บ้านกับลูกสาวซึ่งเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน

เก่งไงคุณเก่งกับคนแก่เก่งกับผู้หญิง

ทีนี้อาการของผู้ใหญ่บ้านเป็นยังไงบ้างตอนนี้
เริ่มพูดจาตอบโต้ได้นิดหน่อยนะคะ

ยังนะคะคุณผู้ชมเพราะว่ายังปวดกระดูกสันหลัง

ทีนี้หมอบอกว่าต้องเฝ้าดูอาการอีกระยะหนึ่ง
เดี๋ยวดูให้ผู้ใหญ่บ้านเล่าให้ฟังหน่อยละกันค่ะ

ปวดหัวครับปวดศีรษะมากแล้วก็ กระดูกสันหลังแล้วก็แขนขา
ยังไม่หายปวด ครับกำลังรอแพทย์มาตรวจ เพื่อจะวิเคราะห์อาการ
และส่งไปสวรรค์ประชารักษ์เพื่อไปผ่าตัด จัดกระดูกที่โพรงจมูกซึ่งแตกร้าว
โอ้โห ก็ต้องไปผ่าตัดจัดกระดูกที่โพรงจมูกที่แตกร้าวด้วยนะคะ ใช่ครับ
ทีนี้เมื่อตอน สิบเอ็ด โมงที่ผ่านมาเนี่ยนะทางผู้การผู้การจังหวัดเนี่ยลงพื้นที่
แล้วก็ไปเร่งรัดคดีเรื่องนี้แล้วจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะคะ
มีข้อความมีรูปถ่ายเชิงท้าทายเนี่ยนะคะ
ลิวไปแล้วลบไปแล้วแต่ไม่เป็นไรจ้ะ ครับ
ทันเรียบร้อยนะคะคู่กรณีเขาก็เก็บเอาไว้เป็นข้อมูล
เพื่อใช้ในการดำเนินคดีต่อไป ใช่นะฮะแล้วมีข้อมูลเปิดเผยออกมานะครับ
ว่ากลุ่มชายชะกันกลุ่มนั้นเป็นกลุ่มพนักงานขายวัสดุก่อสร้างชื่อดัง
ในพื้นที่อำเภอตาคลีด้วยนะฮะ
แล้วก็ตัวลูกสาวของผู้ใหญ่บ้านที่รับบาดเจ็บบอกว่า
นี่ครับที่ร้องสื่อเพราะกลัวตำรวจทำงานช้า
และถือว่าพ่อของเธอทำตามหน้าที่การเป็นผู้ใหญ่บ้านที่ดีที่สุดแล้ว
ใช่ก็คือเตือนตามปกติเลยมันเป็นหลักปฏิบัติทั่วไปเลยค่ะ
แต่ทำไมไม่พอใจต้องทำร้ายกันแบบนี้แต่ไม่ต้องห่วงค่ะ
เรื่องนี้ผู้การจังหวัดเนี่ยนะคะลงมาดูคดีนี้ด้วยตัวเองด้วยนะคะ